ส่วนที่ระยองมีชายหนุ่มคุ้มคลั่ง
เขาเป็นมีดขอเลยถือมีดขอด้ามยาว
แล้วคือจะพยายามทำร้ายคนในห้องเช่า
ตำรวจก็พยายามจะเข้าควบคุมสถานการณ์นะคะ
แต่ว่าปรากฏว่าชายคนนี้คือหลบเข้าไปในห้องไง

อย่างที่ได้ยินคือเขาเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมนะ

ชายตอบกลับมาว่าถ้าวางก็กลัวสิ

ชื่อในก้าวตำรวจเรียกเป็นสิบรอบเลย ใช่ค่ะ
ทางตำรวจสพแกลงแล้วก็หน่วยกู้ภัย
พุทธสตรีสงเคราะห์แกลงเนี่ยนะคะเนี่ยต้องมาคอยดูท่าที
แล้วก็พยายามจะเจรจากับนายสรายุทธ์หรือก้าวชายคนนี้คือคุ้มคลั่งแล้วอยู่
แบบนี้มานานแล้วนะคะแต่คุยยังไงก็ไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงเลยนะคะ
ในที่สุดเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจต้องงัดห้องแล้วค่ะ โดยห้องแถวนี้อยู่ในซอยสหกรณ์เขตเทศบาลตำบลเมืองแกลง
แต่ตอนแรกนะคะก็ยังบุกเข้าไปไม่ได้เพราะตัวในก้าวเองยังอลวาดด่าทอเครื่องของออกมาค่ะ
ทำลายข้าวของภายในห้องแล้วคือไม่ยอมวางมีดด้วยที่สำคัญนะคะดูบรรยากาศอีกสักหน่อยค่ะ
เนี่ยคือจะเข้าไป
เจ้าหน้าที่ก็รีรีรอรอก็กลัวจะเกิดอันตรายด้วยนะคะเพราะเขายังไม่ยอมหยุดยังไม่ยอมสงบ
แล้วก็เห็นยังเดินวนไปวนมาอยู่ในห้องพูดคนเดียวใช้มีดจี้คอตัวเองก็มีค่ะ
กู้ภัยตำรวจพูดคุยเกลี้ยกล่อมกันอยู่เป็นชั่วโมงก็ยังไม่ยอมวางมีด
สุดท้ายทำยังไงตัดสินใจใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่แล้วค่ะ
จนเขาล้มหงายไปเลยจึงสามารถรวบตัวได้นะคะ
เนี่ยนะคะคือเจ้าหน้าที่ต้องอาศัยจังหวะจริง
เขาไม่ยอมวางมีดอะค่ะ ดูกันหน่อยนะคะบรรยากาศช่วงนี้ อืม
ช่วยทำตัว
เหยียบไว้

ล็อกก่อนนะล็อกก่อน สายออก ล็อกเลย

ต้นเหตุมันคือการเสพกัญชาจนหลอนนั่นเอง อ่าอีก
ตำรวจสพแกลงก็เลยควบคุมตัวในก้าวไปโรงพักไปสงบสติอารมณ์

ก็คงเจ็บอยู่เหมือนกันแหละโดนปืนไฟฟ้าล้มไป กระแทกกับกำแพงด้วย อุ้ยหงายหลังเลยอะ
หงายหลังตึ้งเลยอะนะคะ